เมาคนนี้ค่ะเขาดื่มไปเยอะแล้วก็คุมสติไม่ได้

แล้วตอนที่ตำรวจเข้าไปไปจับกลุ่มตัวเอาไว้
คนคนนี้เขาพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง
ก็คือติดเหล้าหนักถึงมาก่อเหตุแบบนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ตรงข้ามกับตลาดสดน้ำโท้งที่หมู่สามตำบลศพแม่ขา

ตำรวจได้รับแจ้งบอกว่ามีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บ

คือนายธีรศักดิ์ล่ามแก้วศักดิ์อายุ ยี่สิบ ปี

งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของอบตศพแม่ข่า
โดนผู้ชายคนนึงมาแทงเข้าที่ด้านหลังโดนสองแผลนะคะ
แล้วตอนนี้ก็นำตัวเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัย
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลหางดงแล้ว
ทีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังเจ้าหน้าที่อีกคนนึงเนี่ยนะ

คนเจ็บเข้าเวรอยู่ด้วยกันที่ศูนย์กู้ภัยอบตศพแม่ขา
หลังจากนั้นคนเจ็บเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
พอจอดรถปั๊บจะเดินเข้าไปในร้าน
ผู้ชายคนนึงอะค่ะเหมือนกับมึนเมาสุรา
เดินมาแล้วเอามีดแทงเข้าที่ด้านหลังสองครั้ง
ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่คนที่ได้รับบาดเจ็บเขาก็พยายามนะ
คือรู้แหละว่าเจ็บแล้วก็แข็งใจค่ะคุณผู้ชม
ขี่รถ กลับมา ที่ศูนย์กู้ภัยเทเข้าในรถอย่างนี้เลยเหรอครับ

เห็นเพื่อนเป็นแบบนี้ก็ต้องช่วยกันประถมพยาบาล
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อให้คุณหมอรักษา
หลังจากนั้นก็ขับรถกู้ภัยย้อนกลับไปดูที่จุดเกิดเหตุ
ยังเจอผู้ชายที่ก่อเหตุอยู่อะค่ะ
แล้วก็ตอนที่จอดรถสอบถามอยู่เนี่ยนะ
ผู้ชายคนที่เขาก่อเหตุเนี่ยคือเขาเมาไง
เขาก็เอามีดมาทุบแทงเข้ามาที่กระจกรถกู้ชีพกู้ภัย
เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นไหมกระจกแตกคือแตกร้าว

ต่อมาค่ะชุดสายตรวจตำรวจภูทรหางดงก็มาถึง
แล้วก็คุมตัวผู้ชายที่ก่อเหตุไว้
เขาก็ยังมึนเมาสุรายังพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง

ก็ต้องคุมตัวไปสอบสวนที่โรงพัก
ผู้ชายคนนี้เนี่ยดูสิตบหน้าตัวเองแบบนี้

คือนายธีรวัตรหน่อคำอายุสามสิบแปดปี

แล้วตอนนั้นที่ก่อเหตุก็ดื่มไปเยอะ

มาก่อเหตุแทงเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ตำรวจก็จะสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย

ยังอลวาดยังตบหน้าตัวเองอยู่เลยอะค่ะ